เอางี้ก่อน เริ่มต้นเลยพอตำแหน่งประธานสภาวันนี้แนวโน้มก็คือ ครับ
ค่อนข้างจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าพรรคเพื่อไทยเขาบอก
ขอเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์ ครับ อาจารย์ธนพรมองยังไง
คือวันนี้นะฮะ เสนอชื่ออาจารย์วันนอร์เนี่ยนะครับ
อาจารย์วันนอร์ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับการแบ่งรับแบ่งสู้เนี่ย
ก็แปลว่ารับในทางการเมืองนะครับ พรรคก้าวไกลเขาก็ยังยืนยันนะครับ
ปีกหนึ่งคือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับคือเพื่อไทย
บวกเก้าประชาชาติ บวกหนึ่งพลังสังคมใหม่ใช่ไหม ครับแล้วก็บวกหนึ่งเสรีรวมไทยได้หนึ่งร้อยห้าสิบครับ อืม
อีกปีกหนึ่งนะครับพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบวกคุณหญิงสุดารัตน์ไทยสร้างไทยหก
บวกเพื่อไทยรวมพลังสองบวกเป็นธรรมอีกหนึ่งรวมร้อยหกสิบ นะครับ
บวกกันยังไงก็ไม่เท่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ

ผมหมายความว่า ถ้าวันนี้นะครับตกลงกันไม่ได้นะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับตอนนี้อีกขั้วหนึ่งเนี่ยนะครับ
เขากำลังนั่งกระดิกเท้าจิบกาแฟอยู่
คือทุ่มนึงเนี่ยที่จะแถลงเนี่ยถ้าไม่ออกมาเป็นหน้าที่ว่า
ก้าวไกลกับเพื่อไทยก็เห็นตกลงร่วมกันแล้วนะ
ถ้าตกลงกันไม่ได้นะอีกข้างหนึ่งตอนนี้
เขากระดิกเท้ารอเวลาจิบกาแฟรอเลย
เพราะถ้าเกิดว่าเปิดประชุมสภาพรุ่งนี้
ถ้าก้าวไกลเสนอชื่อหมออ๋อง ครับ
เพื่อไทยเสนอชื่อคุณวันนอร์ ครับ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสนอชื่อสมมุตินะ คุณชวนหลีกภัย ฮะ ฮะ
ก็คุณชวนก็เป็นเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริง
กันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ
รัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ